ตกลงแล้วเอายังไงดีเนี่ย รถกระบะเนี่ยผมกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว อืม
จะนั่งได้ไหมชัดแบบนี้เลยนะคะ
ก็คือเขาอนุโลม ว่าสามารถเล่นน้ำท้ายรถกระบะได้ อืม
เฉพาะในพื้นที่ชุมชนและถนนสายรองเท่านั้น

ถนนสายหลักเนี่ยไม่ได้แม้กระทั่งนั่งเฉย
ไม่มีถังน้ำไม่ไม่ได้สาดน้ำอะไรกันเนี่ยก็นั่งไม่ได้นะท้ายรถกระบะ ไม่ได้เลยใช่เขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ไม่ได้เลย
เพราะอะไรท้ายรถกระบะไม่มีเข็มขัดนิรภัยนะคุณ

เวลามันไปเฉียวชนหรือมันเกิดอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกระเด็นออกมา
แล้วก็อุบัติเหตุมันอาจจะรุนแรงมากขึ้น
หลังจากมีการประชุมเตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัย
และอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงครานปี สองพันห้า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ได้สั่งการให้ตำรวจทางหลวงเข้มงวด
ในจุดตั้งด่านในเส้นทางถนนหลวงสายหลักสายรอง
ส่วนในพื้นที่ท้องถิ่นก็มอบหมายให้ฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทย
รับผิดชอบใช้มาตรา สี่สิบสี่ ละค่ะในการบังคับเข้มงวด
เพื่อลดความสูญเสียทางอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าที่ประชุมอนุโลม
ให้เล่นน้ำท้ายรถกระบะในเขตชุมชนได้
ด้วยความระมัดระวังอนุญาตเฉพาะถนนชุมชน

แล้วก็ถนนสายหลักเนี่ยห้ามนั่งท้ายรถกระบะ

เพราะกลัวว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

เราไม่อยากให้ขึ้นมานั่งมาใช้ถนนในในถนนหลวงนะครับ
แต่ถ้าขั้นในท้องถิ่นเราก็อนุโลม
โดยให้เจ้าหน้าที่อนุโลมที่สามารถที่นั่งเพราะไม่
เราสามารถที่จะจำกัดความเร็วได้แล้วก็รถไม่เยอะ

อย่างมันก็จะทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้น
เราไม่ใช่สูญเสียเฉพาะรถที่นั่งท้ายอย่างเดียว
จะคนอื่นก็จะไปเสียสูญเสียด้วยครับ

ควบคุมความเร็วโดยเฉพาะในเขตชุมชน

ให้ชุดปฏิบัติการประจำตำบลตักเตือนร้านค้าในหมู่บ้าน
ห้ามขายเหล้าให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะ
จำหน่ายในเวลาที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะ
แล้วก็รวมถึงให้ในอำเภอแจ้งไปเลย
กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน
ปฏิบัติการประจำตำบลหมู่บ้าน
ให้มีการประชุมประชาคมหมู่บ้าน

และนำกติกาหรือธรรมนูลชุมชนหมู่บ้าน
ให้ประชาชนได้ปฏิบัติตาม
แล้วก็มีส่วนในการรับผิดชอบร่วมกันด้วยค่ะ

ดังนั้นตอบคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามา
แต่เต้นกลางถนนแบบเมื่อกี้ได้ใช่ไหม
ต้องดูรถราด้วยนะไม่งั้นอันตราย